เฮ้ยมันไม่เจ็บมันไม่กัดนะหมาเลย
เดี๋ยว
บิ๊กบู
โอ้โหขาขาดว่ะ

ว่าตายสิไปไสปันน่ะ เออตายกับฝัง ตายครับตายตายแล้ว เนี่ย เสีย
อ่าตายกันเลย

เด้อเด้อ มันไม่เก็บมันกัดมาเลย ตายแล้วตายแล้ว ไปละเจ้าของคนน่ะ เฮ้ย
เร็ว
อ่าถ่ายแล้ว

ฟังบ้าไป
เสีย เสีย

อ้าวพี่ที่ด้วย